ดูความขึ้นไหวของศึกฟุตบอลในการแข่งขันซีเกมกันหน่อยนะครับ
หลังจากมีการจับสลากไปก่อนหน้านี้ไทยอยู่ในสายบีร่วมกับอินโดนีเซียเวียดนามลาวสิงคโปร์และบรูไน
ก็เป็นสายที่แข็งเหมือนกัน ทีมเยอะด้วยแข่งเยอะมากกว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับอืม
ล่าสุดครับนายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยเปิดเผยว่าการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกม
ก็มีข่าวออกมาว่าอาจจะมีทีมถอนตัวหนึ่งทีม
ซึ่งล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ยก็ยืนยันแล้วว่าไม่ถอนแล้วนะ
ก็คือสรุป สิบเอ็ด ทีมอย่างเดิม
ครับก็จะมีทีมเยอะกว่าโปรแกรมก็เยอะกว่านั่นเองนะครับ
ส่วนเรื่องของทีมชาติไทยชุดทำศึกฟุตบอลโลก
สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่มจีนในเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ย้ำกันถึงเรื่องโปรแกรมนะสำหรับการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
สองนัดนะฮะเริ่มในนัดที่สี่บุกไปเยือนมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริวในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนครับ
ส่วนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนต่อกันเลยนะคะ
สองเกมนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดทั้งสองเกม

เพราะว่าตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่ของกลุ่ม